เหนือใต้ออกตก
จังหวัดบนผืนแผ่นดินกว่า ห้าแสน ตารางกิโลเมตร
ที่รวมกันเป็นประเทศไทย
ยังมีเรื่องราวแปลกใหม่น่าค้นหา
วิถีชีวิตที่ไม่คุ้นตาอาชีพที่ไม่เหมือนใคร
ตื่นตา เปิดใจ แล้วออกไปค้นพบความเป็นไทยที่ไม่คุ้นเคยกับเรา

และตอนนี้คุณอยู่กับใบตองรัชตะวันโภชนุกูลค่ะ
วันนี้ใบตองอยู่ที่ย่านบางรักค่ะ
ซึ่งบริเวณนี้นะคะมีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ยาวนานเป็นร้อยปีเลย
ถนนสายแรกของประเทศไทยอย่างเจริญกรุงก็เกิดขึ้นที่บริเวณย่านบางรักแห่งนี้แหละค่ะ
แต่ว่าเรื่องราวที่จะทำให้เราต้องโอ้โหกันในวันนี้
เราจะพาคุณผู้ชมไปอิ่มอร่อยทั้งเช้าสายบ่ายค่ำ
ย่านที่ไม่เคยหลับไหลที่นี่ค่ะบางรัก
เช้าแบบนี้ต้องเติมพลังกันด้วยโจ๊กร้อนค่ะ
กับโจ๊กเจ้าดังย่านบางรักแห่งนี้โจ๊กปลิ้นซ์นั่นเอง

ค่ะลูกค้ามาต่อแถวรอกันตั้งแต่เช้ามืด
โจ๊กปลิ้นซ์ซึ่งอยู่ติดกับโรงหนังปลิ้นซ์
โรงหนังเก่าแก่ของย่านนี้ค่ะ
ผู้คนจึงพากันเรียกติดปากว่าโจ๊กปลิ้น
สวัสดีค่ะมาจากไหนคะ
หมูชิ้นใหญ่มาก รอนานนิดนึงนะแม่นะ ปกติ ชิ้นใหญ่ชอบหมูชิ้นใหญ่ อ๋อปกติ
ความอร่อยรับประกันอายุการขายที่ยาวนานกว่าสามรุ่นแล้วล่ะค่ะ
ร้านนี้ขายมานานขนาดไหนแล้วอ๋อรุ่นสามแล้วค่ะ
กี่ปีได้คะ ร้อยกว่าปีแล้วนะ ร้อยกว่าปีแล้วเหรอคะ
ขายตรงนี้มาตั้งแต่แรกเลยไหมคะ อ๋อไม่ค่ะคุณแม่เข็นไปขายตรง
วัดแขกค่ะ ตอนนั้นขายชามละห้าสิบตังค์ สี่สิบค่ะ ตอนนี้อยู่ที่
ธรรมดาไม่ใส่ไข่ถ้าใส่ไข่สี่สิบห้า
ใส่ไข่สี่สิบห้า ค่ะพิเศษห้าสิบ
โจ๊กปรินซ์เนี่ยเด็ดที่อะไร เด็ดที่หมูฮะ หมูค่ะ

ทีนี้ก็ถึงเวลามาสัมผัสความอร่อยกันได้แล้ว
หมูชิ้นใหญ่มาก

หมูนุ่มเค็มๆนิดๆส่วนโจ๊กมันเนียนนุ่ม

ด้วย
เช้าแบบนี้ก็ต้องโจ๊กร้อนอย่างนี้แหละค่ะ
ความอร่อยของโจ๊กปลิ้นส์นี่ก็เป็นที่สุดของโจ๊กเลยก็ว่าได้ค่ะ
รสชาติกลมกล่อมหอมจากน้ำซุปถึงเนื้อข้าวที่อร่อยนุ่มเนียนลิ้นแทบละลายในปากเลยค่ะ
อิ่มอร่อยกับโจ๊กกันไปแล้วนะคะแต่ว่าย่านบางรักเนี่ยเขาไม่ได้มีของดีของเด็ดแค่โจ๊กเท่านั้น
ยังมีอะไรเด็ดอร่อยอีกเยอะแยะมากมายเดี๋ยวตามไปชิมกันต่อเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะเห็นคนต่อแถวยาวมากเลยเดี๋ยวไปดูกันว่าที่ต่อต่อแถวกันอยู่เนี่ยมีอะไรอร่อย
ความอร่อยที่รอคอยต่อแถวกันนั่นก็คือกล้วยทอดนี่เองค่ะ
จากจำนวนลูกค้าที่มารอก็น่าจะการันตีความอร่อยได้เลยค่ะว่าร้านนี้คลองใจผู้คนย่านบางรักได้เป็นอย่างดี
คุณผู้ชมค่ะดูแถวนะคะสมชื่อไหมคะ
ทอดเจ๊น้อยต่อแถวยาวไปนู่นเลยค่ะ
แต่ตอนนี้ใกล้จะได้ชิมแล้วค่ะ
กล้วยคือชิ้นใหญ่มาก

หูนึกว่าไอติมอะ

คุ้มค่ากับการรอคอยยี่สิบนาทีมากค่ะ

กล้วยทอดของเจ๊น้อยเนี่ยอร่อยจริงเลยค่ะ
อร่อยแบบไทยตามสไตล์สตรีทฟู้ดบ้านเราเลย

เห็นเมื่อกี้บอกว่าทอด ยี่สิบถึงสามสิบ นาที

ข้าวขาหมูกับก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ร้านนี้เจ๊พร
เจ๊พรสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกและทีมงานค่ะ
เจ๊พรค่ะเราขายเมนูอะไรบ้างขอเด็ดเลย
ข้าวขาหมูบะหมี่ขาหมูก๋วยเตี๋ยวเป็ดใช่ไหมฮะ
เห็นว่าร้านนี้เนี่ยให้เยอะมากคือ ใช่ค่ะข้าว refill ไม่

เติมข้าวได้ตลอดจนกว่าขาหมูจะหมด

เมนูเด็ดที่เขาสั่งกันเนี่ยคือ
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดใช่ไหมคะก๋วยเตี๋ยวเป็ดใส่อะไรบ้างในก๋วยเตี๋ยวเป็ดก่อน

ทั้งหมดนี้กี่บาท

ต่อไปก็เป็นบะหมี่ขาหมู

บะหมี่ขาหมูก็ต้องใส่ขาหมูค่ะ
ค่ะถ้าลูกค้าชอบคาจักรเราก็จะให้คาจักร
นี่นะคะ
หมี่ขาหมูชามใหญ่ขนาดนี้

เห็นเขาว่ากันว่ามีใหญ่กว่านี้อีกเหรอคะเจ๊พร

ชุดละห้าร้อย
จะได้ขาหมูขาหลังหนึ่งขา

อัน นี่ต้องทานกันกี่คนคะเจ๊พร
ก็เป็นกรุ๊ปอะค่ะ อันนี้คือห้าร้อยบาท
คุณผู้ชมคะนอกจากความอร่อยแบบไม่อั้น
แถมอัดแน่นแบบเนื้อทั้งจานขาหมู

ความใส่ใจในรายละเอียดรสชาติ
และความมีน้ำใจของเจ๊พร
ทำให้ครองใจลูกค้าทั้งย่านนี้ค่ะ

ขาหมูนุ่มน้ำที่มันตุ๋นนะคะ

หอมนุ่มไม่เหนียวเลยรสชาติดี
ได้เวลาของก๋วยเตี๋ยวแล้วค่ะ
ชามนี้นะคะชามละหกสิบบาทเท่านั้นเอง
แต่ดูค่ะใหญ่เบิ้มมาก
หัวเข่าหมู โอ้โห
บะหมี่ขาหมูกลมกล่อมมีความหอมแล้วก็เข้มข้นค่ะ
ส่วนขาหมูไม่ต้องพูดถึงค่ะเด็ด

ไส้เป็ด

สำหรับเมนูต่อไปที่จะพามาทานเป็นก๋วยเตี๋ยวเจ้าแรกของบางรัก
เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีเวลาปิดเลยค่ะ
การันตีความอร่อยเพราะว่าร้านนี้เนี่ยเขาเปิดมายาวนานถึงสี่สิบปีแล้ว
ร้านนี้ค่ะก๋วยเตี๋ยวเจ๊เกียง
ร้านเราเนี่ยมีเมนูอะไรเด็ดบ้าง
เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำเย็นตะโฟก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะคะ
แล้วก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ค่ะแล้วก็จะเป็นข้าวหน้าเป็ดนะคะ
ก็คือมีทุกอย่างรวมอยู่ในนี้

สี่ชั่วโมงแปลว่าต้องมีคนมากินตลอดเวลาเลย
มีค่ะตลอดจนถึงเช้าเลยค่ะ
นี่คือสองเมนูเด็ดของร้านนี้นะคะ

ต้มยำนั่นเองเดี๋ยวจะเริ่มทานจากเย็นตะโฟก่อนค่ะ
เย็นตะโฟอร่อยแบบไม่ต้องปรุงเลยค่ะคุณผู้ชมน้ำซุปก็มีความกลมกล่อมมาก
ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงเปิดได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ส่วนอีกหนึ่งเมนูเด็ดของร้านนะคะก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
อร่อยมากคุณผู้ชมก่อนที่จะปรุงแนะนำว่าชิมก่อนปรุงนะจ๊ะ
สุดยอดก๋วยเตี๋ยวต้มยำร้านเจ๊เกียง
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมย่านบางรักที่ไม่เคยหลับไหล
แล้วก็มีสีสันแบบนี้ตลอดทั้งวันถ้าอยากอิ่มอร่อยสไตล์สตรีทฟู้ดแบบใบตอง

เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าค้นหา
ออกไปดูให้รู้ ออกไปสัมผัสสิ่งใหม่
พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจในโอ้โหไทยแลนด์
โอ้โห ไทยแลนด์
ช่วงหน้าอย่าไปไหนใบตองจะพาไปเที่ยวคาเฟ่สุดเก๋บ้านพันไม้ที่ร่มรื่นไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่
แล้วยังมีเมนูแปลกอย่างเฟรนด์ไฟล์กล้วย